พาไปที่โพทองจังหวัดอ่างทองนะคะหนุ่มวัยยี่สิบสองปี
หมาที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเห่าแบบเห่ากระโชกผิดปกติคือเห่ารุนแรงมากอะค่ะ
ก็เลยตามเสียงหมาไปปรากฏว่าไปเจอสิ่งนี้ค่ะ
เจออะไรคะปกติจะเป็นงูงูพิษ

อะไรล่ะ ลิงลม เฮ้ย ลิงเหรอ อะไรอะ
อยู่ที่ซุ้มล้อรถแบบนั้นแหละค่ะ
นี่นะคะต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยตรวจสอบนะคะ
จะไปจับเองไม่ได้นะแหมเห็นทะเบียนรถก่อนเลยนะ
เนี่ยกู้ภัยของจังหวัดอ่างทองนะคะ

ตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะฮะเห็นไหม
ต้องเอากรงไปล่อมันแบบนี้ค่ะ
ไปพบลิงลมอายุประมาณสองปีนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดมาจากไหนนะ
มันไปแอบซุกอยู่ที่บริเวณใต้ซุ้มล้อรถ
ทะเบียนรถก็คือบ่อใบไม้นหนู เก้าเจ็ดสามศูนย์ ลพบุรีค่ะ
คือมันนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะมันกินไข่ไก่ไม่สนใจใครนะ
กู้ภัยนำกรงไปวางไว้ด้านนอกของล้อ
เพื่อที่จะล่อต้อนให้มันเข้ามาสุดท้ายมันเข้ามาไหม

นี่ไงสุดท้ายจับได้นะคะปลอดภัยค่ะ
คุณอนุวัฒน์เพชรประสมอายุยี่สิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าบอกว่ากลางดึกเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าเห่ากระโชกเห่ายังไงนะก๊อฟ

นั่นแหละค่ะสุดท้ายนี่เจ้าของลงมาดูนะคะมาตรวจสอบพบว่า
เอ้าใต้ซุ้มล้อรถเนี่ยมันพบลิงลมแอบซ่อนตัวอยู่นะฮะ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
คาดว่าคิดว่าเดาว่าพยากรว่า
มันน่าจะมาให้โชคลาภแน่นะคะ
แล้วก็ไม่พลาดที่จะเอาทะเบียนรถของตัวเองไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไปนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่า
เนื่องจากว่าลิงลมเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองถูกไหมคะ
ว่าถ้าเกิดว่าใครครอบครองก็จะผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำมันไปลงบันทึกประจำวัน
เพื่อตามหาเจ้าของหรือว่าส่งให้เจ้าหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะ
คือถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงไว้อะไรอย่างนี้ก็ต้องขออนุญาตถูกไหม
ไม่งั้นผิดพรบสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ

เดี๋ยวขอไปฝึกก่อนนะว่าเห่ากระโชกยังไงเนอะ
อุ้ยก็ส่งให้ก๊อฟตลอดเลยนะ